คุณผู้ชมค่ะขอให้คุณผู้ชมนะอนุโมทนาบุญค่ะกับพระเจมส์ลาสิกขาบทแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่ศึกษาพระธรรมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสิบห้าวันค่ะ
โดยมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของทิดเจมส์ไปร่วมพิธีที่วัดบวรนิเวศวราชวรวิหาร
หลังจากเสร็จพิธีลาศิกขาบทนะคะ
เจมส์และครอบครัวค่ะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบวรด้วย
นอกจากนี้ทิศเจมส์นะและครอบครัวได้ออกมาพบปะกับแฟนคลับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับนะที่มาค่อนข้างเยอะเลย
เยอะมากเป็นพิเศษคุณผู้ชมดูเอาเถอะดูตามภาพเลยคนรักเจมมากขนาดไหน
เพราะหลายคนค่ะตั้งใจมาร่วมตักบาตรนะคะพระเจมส์ที่ออกมาบิณฑบาตเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้าย
โดยที่เจมส์กับครอบครัวค่ะได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมเดินทางมาอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่เราชื่นใจนะคนในวงการเอาพูดก็พูดเถอะนะคะ
หนุ่มเจมส์เนี่ยเขาเราเห็นเขาตั้งแต่น้อยๆเนาะตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่เข้ามาวงการวันนี้ก็ได้บวชเป็นพระทำหน้าที่ชายไทยแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
ต่อไปคงต้องเข้าแต่งงานแล้วมั้ง
รอก่อนตามลำดับขั้นตอนไปนะคุณผู้ชมนะ